ต่อกันที่ศึกตลาดชาเขียวพร้อมดื่มคึกคักทีเดียวนะครับ
รับหน้าร้อนปีนี้สองแบรนด์ยักษ์ใหญ่ออกโปรโมชั่นพร้อมกัน

ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ได้เวลาค่ายชาเขียวระเบิดแคมเปญจัดหนักรับซัมเมอร์
ทั้งสองค่ายยังคงให้ส่งรหัสใต้ฝาหรือกล่องเพื่อลุ้นรางวัล
โดยฝั่งโออิชิจะเน้นแจกของเป็นทองคำและรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
ด้วยงบการตลาดกว่า สามร้อย ล้านบาท
โดยจะใช้ช่องทางออนไลน์กว่าร้อยละห้าสิบเพื่อดึงกลุ่มคนยุคใหม่
คาดหวังรายได้เติบโตช่วงซัมเมอร์นี้ร้อยละสิบห้า
อิชิตันพาไปญี่ปุ่นแบบพรีเมียม
กระทบไหล่ สี่สิบ ซุปตาตั้งแต่รุ่นใหญ่จนถึงเน็ตไอดอล
จากฐานลูกค้าแฟนคลับของเหล่าคนดังที่มีหลากหลายช่วงวัย
และแจก ไอโฟน โดยใช้งบกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท
หวังเติบโตร้อยละ ยี่สิบ
นางเจษฎากรโค้ดรองกรรมการผู้จัดการสายงานธุรกิจเครื่องดื่มโออิชิกรุ๊ปบอกว่า
ปีที่ผ่านมาผู้บริโภคจะออกมาจับจ่ายช่วงที่มีการทำโปรโมชั่น
ทำให้ตลาดค่อนข้างจะทรงตัว
เช่นเดียวกับปีนี้ที่มองว่าจะยังทรงตัว
ดังนั้นแบรนด์ใหญ่จึงต้องจัดแคมเปญกระตุ้นโดยเฉพาะในช่วง peak season
ส่วนตันพาสกรณฑีบิ๊กบอสจากค่ายอิชิตันมองว่า
ตลาดชาเขียวทำสงครามราคากันอย่างรุนแรง
จึงเล็งที่จะทำตลาดเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเพิ่มขึ้นค่ะ
เป็นรายได้หลักของเราอยู่เรายังมียอดขายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ชาเขียวอยู่แล้วครับ
เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ไปทุ่มชาเขียวมากเกินไป
เพราะว่าชาเขียวเข้าสู่ ธุรกิจหรือว่าธุรกิจราคาสงคราม
เราพยายามที่จะรักษาแล้วก็เราก็สนใจไปทำเรื่องสินค้าสุขภาพ

โออิชิเองก็ตั้งเป้าว่าปีนี้จะเดินหน้าพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ออกมาสู้ศึก
แต่ก็ห่วงเรื่องของสภาพอากาศ
หากเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวก็อาจจะกระทบต่อยอดขายได้
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน